ปกติทุกอย่างครับเขาเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย
แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเจอกันแล้วก็จะยกมือไหว้คุยกันตลอดนะครับ
อืมพี่แล้วเห็นข้อมู
ไหมว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านในวันที่เก้าวันที่

ผมเพิ่งก็เพิ่งรู้ข่าวจากตอนที่ดูข่าวกันนะครับ

อย่างมอเตอร์ไซคันนั้นเคยเห็นขับมาที่นี่ไหมครับ

ก็เป็นของพ่อแฟนเขาครับ
ใช้ขับรถไปส่งแม่ยายไปทำงานทุกวัน

ก่อเหตุเนี่ยเหรอครับ เป็นไงพี่พอทราบข่าวแล้ว ใช่ครับ

อย่างนี้อย่างนี้น่าจะวิสามันอะไร